อ่าส่วนเรื่องนี้ค่ะก็เป็นเรื่องของบัญชีม้า
คุณผู้ชมคะปรากฏว่ามีผู้ชายคนนึงเนี่ย
จะถูกตัดตอนเพราะว่าเขาไปเปิดบัญชีม้าให้กับเว็บพนันออนไลน์
เว็บหนึ่งแล้วก็เหมือนจะกลับตัว ครับ
จะปิดแล้วนะคะปรากฏว่าถูกลวงไปเพื่อที่จะไปทำร้ายค่ะ
ที่ถนนเทพารักษ์นะคะจะเห็นรถกระบะสี่ประตูขับตีคู่กับ
เป็นภาพที่เก็บเอาไว้ได้นะคะแล้วดูข้อมูลการเดินรถ
พบว่ารถสองคันนี้ใช้เส้นเทพารักษ์ที่สมุทรปราการ
มุ่งหน้าไปที่ลาดพร้าวซอยหนึ่งช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
อายุสามสิบเอ็ดปีเขาร้องเรียนบอกว่าตอนนั้นเนี่ย
ถูกชายชะกันไม่ต่ำกว่าห้าคนลวงให้เขาขับรถมาจอด
ริมถนนเทพารักษ์แล้วก็อุ้มขึ้นค่ะ
อุ้มขึ้นรถทำร้ายร่างกายด้วยการมัดมือเท้าเอาถุงดำคลุมหัว
พาเขาไปที่เซฟเฮาส์นะคะในซอยหนึ่งถนนลาดพร้าว
แล้วย้ายไปที่ย่านซอยวัดลาดประดุกที่ไซน้อยนนทบุรี
แต่เขาหนีออกมาได้รอดชีวิตบุดหวิดก็เอาเรื่องเนี้ย
ไปแจ้งเพจสายใหม่ต้องรอดนะคะแล้วก็ไปแจ้งความที่
สพสำรงเหนือสมุทรปราการ

กับทีมงานสายใหม่ต้องรอดเนี่ย
ได้พานายเอคนนี้มาเปิดเผยรายละเอียดของเหตุการณ์นี้ค่ะ
ซึ่งเขาคาดว่าจุดเริ่มต้นน่าจะมาจากการที่เขาไปเปิดบัญชีม้าให้กับเว็บพนันออนไลน์แห่งหนึ่ง
เปิดสามบัญชีบัญชีละ สองพัน บาท
แล้วช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเขาก็เห็นข่าวค่ะเรา
เราก็เห็นว่าตำรวจกวดขันจับเจ้าของบัญชีม้ามากขึ้น
เขาเลยไม่เอาละเปลี่ยนใจจะไปแจ้งกับทางเว็บขอปิดบัญชีได้ไหม

ตอนนั้นพอไปยื่นเรื่องเห็นตัวบัญชีมีเงินในบัญชีไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท
เขาก็เลยหักค่าตอบแทนบัญชีละห้า
ที่เหลือก็โอนให้เจ้าของเว็บ
หลังจากนั้น ไม่ กี่วัน ต่อมา ก็เกิด เหตุการณ์โดนอุ้ม นี่แหละค่ะ รู้ว่า เขาจะ นัด ผมอะไปคุยกับเจ้าของคลิปไม่อยากโดนใช่ไหมครับตอนนี้เขาก็บอกว่ามึงลองไปปิดดูดิเดี๋ยวมึงโดนกูแน่ผมก็ยังไม่ปิดรอบแรกพอรอบสองผมโทรไปอีกเขาบอกว่ามึงถ้ามึงลองดูถ้ามึงอยาก เอาผ้าดำเนี่ยปิดตา
ลองของมันก็ไปปิดเลยผมก็ไปปิดเพราะความกลัวผมเขาไม่ได้อ้างครับเขาแค่มาบอกกับแฟนเก่าผมอีกทีนึงว่าหาคนเปิดบัญชีให้หน่อยเราก็ไม่ได้คิดว่าจะเอาบัญชีเราไปทำอะไรคิดแค่ว่าเราได้เงินบัญชีละสองพัน สองพัน
รู้แค่ว่าประมาณสี่ห้าคนครับเพราะตอนเขาบอกว่าหยุดนะ
นี่เขาอ้างว่าตัวเองเป็นตำรวจ
แล้วเขาก็กดหัวผมลงผมจำได้แค่มีสามคน
แล้วก็มีคนเอากุญแจรถผมไปคนหนึ่งเป็นคนที่สี่นะฮะ
แล้วตอนที่ขับรถไปอะนั่งหน้าสองมันสี่ประตูไงครับ
แล้วประกบผมอีกสองซ้ายขวาผมนั่งกลาง นายเอกภพนะคะจากสายไหมต้องรอดก็พาทีมงานลงพื้นที่เลยค่ะไล่ตั้งแต่
ถนนลาดพร้าวซอยหนึ่งไปจนถึงซอยวัดลาดประดุกเก็บข้อมูลจุดที่เขาบอกว่าถูกเอาไปกักขังไว้
ก็ไปเจอวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างพลเมืองดี
ซึ่งเป็นคนที่ช่วยนายเอคนนี้
หลบหนีออกมาจากบ้านที่ถูกเอาไปขังเอาไว้ด้วยนะคะ
ปมอุ้มรีดเนี่ยก็คาดว่าน่าจะเป็นใบสั่งจากเว็บพนัน
ที่ต้องการตัดตอนเครือข่ายบัญชีม้า
ที่จะปิดบังความเชื่อมโยงถึงเว็บนี้ล่ะค่ะ
ล่าสุดนะคะมีรายงานบอกว่าตำรวจสภสำโรงเหนือนะคะ
ได้ออกหมายจับแล้วค่ะสำหรับผู้ก่อเหตุนะคะ
เป็นพลเรือนทั้งห้าคนเลยนะคะ
แก๊งนี้เป็นพลเรือนทั้งห้าคนเลยนะคะ
นี่ค่ะก็ออกหมายจับแล้วเดี๋ยวคงได้รู้ว่าเป็นใคร
แล้วใช่อย่างที่คาดกันไว้หรือเปล่านะคะ
ส่วนอีกแก๊งหนึ่งคุณผู้ชมคะนะคะ
แก๊งพันธุ์ตำรวจตรีอุ้มรีดอุ้มรีดสาวเนี่ยจำได้ใช่ไหมคะ
ก็ได้ผู้หญิงที่เขาได้รางวัลเว็บพนันสองล้านเนี่ยนะคะ
ล่าสุดที่สนบังนาพนักงานสอบสวนคุมตัว
ตำรวจโทอภิษฎฉาสันเทียผู้บังคับหมู่กองบังคับการ
ตรวจสอบและวิเคราะห์อาชญากรรมทางเทคโนโลยี
ซึ่งเป็นหนึ่งในแก๊งนี้นะคะไปฝากขังที่สารอาญาพระขนง
และเสนอคัดค้านการประกันตัว
ตำรวจโทพิสิทธิ์เอาเสื้อคลุมหัวค่ะ
ไม่ให้สัมภาษณ์แล้วขอให้การในชั้นศาลเท่านั้นค่ะ
คดีนี้ก็มีรายงานบอกตำรวจเตรียมออกหมายจับเพิ่มอีกสี่คน
ทั้งหมดเป็นพลเรือนเหมือนกันค่ะ